ไทยรัฐจอบประเด็นเรามีเรื่องราวของอุบัติเหตุบนท้องถนนมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดอ่างทองมีเหตุเพลิงไหม้รถบรรทุกสิบล้อ
ซึ่งบรรทุกขวดพลาสติกรีไซเคิลมาเต็มคันรถจนวอดเสียหายไปทั้งคันนะครับ
ส่วนที่ฉะเชิงเซารถบรรทุกน้ำเฉียวชนจักรยานยนต์จนล้มลง
แล้วก็ถูกรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อทับจนเสียชีวิต
ติดตามจากรายงานครับ ตำรวจภูธรบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมหน่วยกู้ภัยตรวจสอบอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อชนกับรถจักรยานยนต์บริเวณหน้าธนาคารธกสสาขาท่าสะอ้านถนนสิริโสธรขาเข้าบางปะกง
สาวสุภาพรบัวอุดมอายุ ห้าสิบสอง ปี เสียชีวิตคาล้อรถบรรทุกที่มีนายมาวินชมตีนอกอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนขับ

มีรถบรรทุกน้ำขับเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ก่อนจะเสียหลักล้มจนถูกรถพ่วงสิบแปดล้อทับซ้ำ
โดยรถบรรทุกน้ำได้ขับหลบหนีมุ่งหน้าบางปะกง
มาจากโน่นแล้วเขาก็วิ่งวิ่งเลาะ
เลาะมาแล้วมันมีรถเองน้ำ คิดว่ารถน้ำน่ะเขียว
แล้วก็พอดีกับไฟเขียว เราก็เหยียบเลย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันปฐมพยาบาล
ให้กับนายพัฒวัฒน์แสงจันทร์อายุ ยี่สิบ ปี
และนางสาวเนชนกราชมณีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

บริเวณปากซอยชมสิริถนนสุขุมวิท
ฝั่งขาเข้าบางแสนตำบลห้วยกะปิ
จากการสอบสวนนางเกดสิรินิเวศวรธานอายุ หกสิบสาม ปี

เล่าว่าขับรถอยู่เลนกลางเพื่อจะเข้าเลนขวาสุด
แต่จู่รถจักรยานยนต์ขี่มาชนอย่างแรง
โดยตำรวจจะทำการสอบสวนทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง

ด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตบางกระบือ

หลังลุกไหม้อยู่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมัน
ใกล้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตก
หลังเพลิงสงบพบว่าท้ายรถไฟไหม้เสียหายเกือบทั้งหมด
โดยที่ท้ายรถมีอุปกรณ์ทาสีปูพื้น
และน้ำยาสารเคมีจำนวนหนึ่ง
ด้านคนขับบอกว่าเป็นช่างรับเหมาทำพื้นปูกระเบื้อง
ขณะขับรถไปสายงานที่จังหวัดนครปฐม

เมื่อถึงที่เกิดเหตุได้กลิ่นเหม็นไหม้
และเสียงดังอยู่ที่ใต้ท้องรถ

จากนั้นไม่นานไฟก็ได้ลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
มาฮะอ๋อได้กลิ่นไหม้มาแล้วก็ แล้วก็เห็นได้ยินเสียงปุ้ง ปุ้งก็ดูว่ามีแล้วมีควันขึ้นก่อนควันขึ้นขึ้นหลังรถเหรอ แล้วมันมี หลังรถ
พวกทินเนอร์มีอะไรมาไหม อ๋อขนลงหมดแล้ว อ๋อแต่ตอนแรกมันมีมีมัน
ทุกทิงเนอร์มาด้วยใช่ไหมอ๋อทิงเนอร์ถังแก๊สใช่ป่ะได้ยินเสียงปุ้งแล้วเห็น
ไฟตอนไหน มีไฟไหม้ตอนไหน มันมันมันลุกตอนจอดนะครับ อ๋อลุกตอนจอดพอดีใช่ป่ะ

น่าจะเกิดจากกระบะคันดังกล่าวติดก๊าซ

หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป

เร่งฉีดน้ำควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้

ซึ่งบรรทุกขวดพลาสติกรีไซเคิลมาเต็มคัน
บริเวณถนนโพพระยาท่าเรือ

ใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ นาทีเพลิงจึงสงบ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน